ต่อที่ศรีสะเกดนะฮะตำรวจสามารถจับกลุ่มโจรวิ่งราวทองได้
เหตุผลเพราะว่าวิ่งราวทองจากร้านนี้
แต่ดันเอาทองกลับไปขายที่ร้านเดิม
เจ้าของเขาก็รู้สิก็มันเป็นทองของร้านเขา

แต่โจรคนนี้ไปดูกันหน่อยผู้ต้องหาคนนี้คือ
นายสืบพงศ์วงบริพัฒน์อายุสามสิบหกปี
ถูกจับได้ขณะที่นำสร้อยคอทองคำห้าบาท
ขายให้กับร้านทองร้านเดิมที่ฉกไปก่อนหน้านี้
ก็คือร้านทองเยาวราชตำบลกำแพงอำเภออุทุมพรพิสัย

นายคนนี้ทำทีเป็นลูกค้าไปเลือกซื้อสร้อยทอง

จังหวะที่พนักงานขายเผลอก็วิ่งออกจากร้านไป
ทางร้านเองก็เลยเอาภาพนี้ไปแจ้งความ

ขอสารอนุมัติออกเป็นหมายจับ
ปรากฏว่าผู้ต้องหาคนเดิม
กลับนำสร้อยคอทองคำที่วิ่งราวจากร้านนี้
ไปขายให้กับทางร้าน
เนื่องจากว่าไปเสนอขายให้กับร้านทองร้านอื่น
แต่ถูกกดราคาก็เลยกลับมาขายร้านเดิมที่เอาไป
โอ้โหคิดได้ยังไง

คิดได้ยังไงเอากลับไปร้านที่ขโมยมานะ

แน่นอนคุณผู้ชมทองเนี่ยร้านไหนเขาจะทำตำหนิ
หรือว่าโลโก้ของร้านเขาเอาไว้ในทองในเส้นนั้น
แต่ว่าเป็นจุดเล็กที่เราเองอาจจะมองไม่เห็นอะไรแบบนี้
ซึ่งเขาจำได้ก็เลยรู้ว่าน่าจะเป็นทองที่ถูกขโมยไป
ก็เลยพูดคุยถ่วงเวลาแล้วก็แอบแจ้งตำรวจไป
สุดท้ายตำรวจตามมาล็อกคอได้ถึงร้านเลยครับ

จากการสอบปากคำผู้ต้องหาเองก็สารภาพ
ต้องการเอาทองไปขายเพื่อเอาเงินไปใช้จ่ายให้กับครอบครัวช่วงนี้

เคยมีประวัติต้องโทษคดียาเสพติดมาก่อน
ก็นำตัวดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไป
สุดท้ายจนใจเองก็คือมอบตัวด้วยตัวเอง นะฮะไปไม่รอดนะครับ